เราเองก็หวังจะให้เจลิกกลับมาเพราะว่ามีนักเตะไทย
ซึ่งเป็นนักเตะตัวหลักของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปค้าแข้งอยู่ที่นั่นด้วย
ถ้ากลับมาแข่งได้แมทฟิตของเขาก็จะดีนะครับ
จะได้พร้อมสำหรับฟุตบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชีย
ตอนนี้เนี่ยเขาตัดสินใจแยกทางกับกูซองยุนผู้รักษาประตูชาวเกาหลีใต้นะครับ
เนื่องจากกูซองยุนเนี่ยมีภารกิจต้องกลับไปรับราชการทหาร
ตามกฎหมายของประเทศบ้านเกิดเขาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
ทำให้เจ้าตัวกำลังหาต้นสังกัดใหม่ในเกาหลีใต้
สถานการณ์ดังกล่าวแบบนี้นะครับทำให้กวินธรรมสัจจานันท
นายทวารทีมชาติไทยวัยสามสิบปีมีโอกาสสูงมากครับ
ที่จะยึดมือหนึ่งของทีมค่อนข้างสูงเนื่องจากทีมนั้นมีผู้รักษาประตู
ที่เป็นคู่แข่งกับกวินอีกแค่สองคนเท่านั้นเอง
ก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากเท่าไหร่บนหลีกสูงสุดนะครับ
ก็ถือว่าสถานการณ์ดีสำหรับเข้าทางเจ้าตองที่จะได้เป็นตัวจริง
เป็นมือหนึ่งของทีมนะครับส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ส่งให้โรงพยาบาล รอบนี้นะครับเป็นคิวของสุภวุฒิเถื่อนกลางนักฟุตซอล
ทีมดังในฟุตซอลลีกของญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาเองทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ผสมลูกชิ้นเอ็นหมูของเจ้าตัวที่กำลังขายดีมากนะครับ
ให้กับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
เจ้าอามก็เผยนะครับว่าตั้งใจทำเมนูสุดพิเศษนี้มามอบ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เนื่องจากตัวเขาเนี่ยก็ทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
รับประทานเป็นประจำอยู่แล้วรวมถึงก็เพิ่มลูกชิ้นสูตรพิเศษของตัวเองเข้าไปด้วย
หวังว่าจะช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมแพทย์ร่วมฝ่าวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
โครงการช้างศึกทำด้วยใจส่งให้โรงพยาบาลครั้งต่อไปจะเป็นคิวของพีระดลฉ่ำรัศมีที่จะทำเมนูสุดพิเศษไปมอบให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ในวันที่ สี่ มิถุนายนครับ